ศึกนี้เพื่อแฟนมวยนะครับมวยคู่นี้นี่กระดูกมวยรุ่นพี่เจอกับรุ่นน้องแต่ว่าบนเวทีไม่มีพี่มีน้องนะครับไม่มีความว่าปลานีใดๆทั้งสิ้นมุมแดงขวามือผมครับผลไม้อาบยาพิษเชอรี่ดวงใจพ่อครับ ดีครับขณะที่
ซ้ายมือนะครับนักชกคนนี้โอ้โหน่าจับตามองมากนะครับก้ารบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหรือว่าชโยนะอ่าเปลี่ยนชื่อมาไฟท์ที่สองแล้วนะครับถาม

ชื่อยิ่งรักงามยิ่งอายุสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้วเก้าสิบสามครั้งชนะหกสิบห้าครั้งแพ้ยี่สิบห้าครั้งและเสมอสามครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะแตกเด็ดขาดปอพงสว่างยกที่สี่ที่เวทีมวยราชดำเนิน ครับโอ้โห
ไฟล์นั้นนี่หลายคนติดตาเลยนะ ผลงานแบบพลิกพลิกล็อกเลยนะครับ
ไม่มีใครจะเชื่อว่าเป็นจะออกลูกนั้นนะครับ
ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบหก ครั้ง แพ้ สิบแปด ครั้งและเสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนน ขนองศึกกกรรมนาศที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ชัยนะครับประเภทจังหวะฝีมือครับ
จอมถีบจากเมืองช้างเลยครับสุรินนะครับถีบเก่งมาก
เคยมาที่นี่นี่ถีบเจ้าเพชรพดุงจนน็อกมาแล้ว
ลูกถีบนี่ถีบเข้าท้องให้จุกเสร็จแล้วน็อกเนี่ย
หาได้ดูแบบไม่ง่ายนะพี่ชัยนะ
สมัยก่อนก็มีที่ที่เก่งก็มีสามารถประสานมิตรครับ
ถีบจนขาวสดศรีพระพรมนี่กระเพาะเยื่อแตกเลยครับ
เออเอา หาดูยากนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบนี้ครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ก็เด็กคนนี้นี่มันแกร่งเหลือเกินนะพี่ชัยนะ

ชื่อก้าลบโตโยต้าระยองครับ แล้วมาเปลี่ยนเป็น ก้าลบชอวิเชียรชัย ครับ
นี่มาเปลี่ยนเป็นก้าลบ พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
แล้วก็มาเปลี่ยนอีกเป็นชัยโย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
แรกเปลี่ยนไปแล้วที่ราชดำเนินชนะคนนองศึก
ไฟล์นี้ไฟล์ที่สองครับเดี๋ยวดูจะดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ
รูป ร่างช่วง ชกนะครับเทอร์รี่นี่โอ้โหสูงกว่าเยอะเลยครับครับ ครับ
สูง ร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรขณะที่ก้าวลบนี่สูงแค่ ร้อยห้าสิบเก้า เซนครับ
เชอรี่เนี่ยสูงกว่าก็จริงประสบการณ์เยอะกว่าก็จริง
แต่ว่าต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับ
แม่ในเวทีนี่ฮือฮาเลยนะครับ
กรรมการครับตกเก้าอี้ครับเก้าอี้หักครับ

วันนี้มีสีสันให้เก็บตกเยอะเหลือเกินครับ
ทำให้แฟนมวยในสนามมีเฮมีฮากันครับ

มวยคู่นี้น่าสนใจเลยนะครับอย่างที่เรียนไปครับ
ฟอร์มหลังนี่โชว์ไว้ดีทั้งคู่เลยนะครับ
แล้วก็มีการต่อน้ำหนักสองปอนด์ด้วยครับมุมคู่นี้นะครับ
เชอรี่ร้อยเจ็ดกับกล้าลบร้อย
เชอรี่นี่แหม่เด็กคนนี้นี่ถ้าเอาจริงนี่น่ากลัวมากๆเลยนะพี่ชัยนะ
จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ครับ
ทางด้านถอดมงคลให้ฝ่ายแดงก็นี่ครับ วังไพครับโลดสงครามครับ
อดีตนักมวยเก่าเทรนเนอร์ ชื่อดังครับ
วันนี้เปิดโอกาสให้นักชกรุ่นน้องขึ้นมาทาบชั้นนะครับเดี๋ยวดูผ่านไม่ผ่าน ครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ
แดงเชอรี่ดวงใจพ่อนะครับ
ฝีไม้ลายมือนี่ท้าทั่วประเทศเลยอะแดง
ท่านผู้ชมเดี๋ยวฝากข่าวนิดนึงก่อนพี่ป่า
คืนนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับพบกับความมันบนสังเวียนระดับโลกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย

เชียร์นักสู้ของไทยครับนำโดยตอง
ชนนพัฒน์ลิกะอิชิเกะนะครับ
เดชดำรงสอมนวยสิริโชคยอดสนั่นสิทธิ์ยอดทง
มันแน่นอนครับคืนนี้ไทยรัฐทีวีสามสิบสองถ่ายทอดสดสามทุ่มเป็นต้นไป
เอาละครับเกมของมวยคู่นำรายการวันนี้ ไม่ อืม
มันมันถามนิดหนึ่งแฟนมวยเขาสงสัยก็บอก
เห็นคุณเอกบอกว่าโอ้ยมวยตัวนี้ถ้าเอาจริงไร้กาดมาก

เอาเล่นๆ ให้เจ้าเชอรี่ เอาเล่น ๆอืม

จัดจ้านมีมีศอกขวาเนี่ยศอกขวาคอยรบกวนเลยนะวันนี้
ก็เล่นถีบเอาเพชรประดุงเพชรสี่หมื่นเรียบร้อยเลย
ก่อนการชกโปรโมเตอร์ทรงชัยได้ได้เดินไป
อย่าให้โอวาทไปอบรมอบรมต่างๆเองอย่าหนีมากเองต้องออกอาวุธหน่อย
แล้วเขาถามตอบมาไงแล้วจะให้ผมชิงแชมป์เมื่อ
เออเองต่อยให้ดีต่อยให้สวยเถอะเดี๋ยวให้ได้ชิงเอง
นี่นี่อยากจะได้แชมป์นะไอ้เจ้าเชอรี่
แม่ลูกแข็งแรงมันไม่มีเท่านั้นเองเชอรี่
สดใสสดใสอาวุธมวยดูน่ากลัวเลยวันนี้ไม่แต่ว่าเสียแขกแจกทองมาเองเลยนะ แต่ลักษณะ
นี่คู่นี้เหมือนโกรธกันมาเลยนะดูน้ำเงินมันแหมมันห้าวห้าวเกินพิกัดจริงๆเลยวันนี้มา
เตรียมแจกทองให้กับไอ้เจ้าเจมไอ้ไอ้เจ้าไอ้ก้ารบนะ เสียแขก เสียแขก มาโอ้โหแต่หูวันเลยอะ ยังต่ำมีสองบาทยังต่ำมี สองบาท อืม
วันนี้ไม่หนีนะ ตั้งรับ นี่ไง
หนีก็หนีไม่มากถอยนิด
ถอยเอาเหลี่ยมอะ ถอยออก เหลี่ยมบิด แล้วออก เลย เออถอยนิดๆมา คอย
คอยดักคอยแทงเห็นไหมทำลายจังลูกทีมมันสำคัญมาก

แต่น้ำเงินนี่วันนี้มามาน่ากลัวเลยล่ะครับ
มาเดินใส่เดินชนเลยล่ะกล้ารบนี่
มาด้วยความมั่นใจจะเอาทอง

นั่นคือเสียแขกแจกทอง
โอ้โหเจอแข้งเจอแข้ง
ออกเพลินๆดูความสวยงามนี่อยู่ที่มุมแดงเลยท่านผู้ชมดู
นะขวาตายซ้ายตกในสลบนะ

เห็นไหมลูกงัดทรงงัดศอกต่างนี่เชอรี่

ไป ผลีผามอารมณ์เสียไม่ได้นะครับ

มวยจุกจิกแล้วเวลาลูกถีบมานี่
แม่ติดเบรกทีเดียวกระเด็นติดเชือกอะ

เชอะมาเตะซ้ายสูงเตะบนเลย
ถือว่าเป็นมวยโปรดของคุณทรงชัยคนหนึ่งนะ
ลูกถีบทำลายจังหวะนั้นก็ใช้ได้

อยู่ในการดูแลของวังภัย

เที่ยวนี้ซ้อมดีกินดีอยู่ดีซ้อมดี
เพื่อจะหวังแชมเปี้ยนในรุ่นนี้

ครับมวยคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับยกแรกโอ้โห

เชอรี่นี่แหมมีลูกบาทาลูกพักนะครับ

มวยคู่นี้ครับยกที่สองติดตามต่อครับ

เป็นการชกในยกที่สองของผู้นำรายการ

กล้ารบ

รอทองจากเสียแขก

แต่บอกเสียแขกมาแล้วหัวหน้าเสือแข็งเลย

หยุดยืนคุยไม่ได้นะพี่ป่านะ

ถ้ายืนอยู่ลักษณะลักษณะ

ต้องทำให้เห็นจริงๆราคาถึงจะมา
ที่บอกว่าหน้าเสือแข็งก็อาจจะอ้าวเสียแข็ง
เอาคะแนนก่อนชกไปหนึ่งคะแนนกับนักมวยนี่มันเป็นอย่างนั้นนะนะ
แต่ว่า กรรมการนี่ ราชดำเนินก็ต้องดูเป็นยกนะใครทำได้ให้ไปอย่างนั้น มีมีแฮนดิแคป
ไม่ต้องไปห่วงเรื่องของหน้าเสือ
วันนี้น้ำเงินมีเพื่อนร่วมค่ายมาเชียร์กันเยอะด้วย
เปิดเกมตลอดแล้วครับน้ำเงิน เสียช่วงด้วย
ฝีไม้ลายมือนี่แดงได้เปรียบเห็นชัดเจน นะครับโดยเฉพาะ ลูกถีบนี่มาแล้ว แม่มันรอ

ถ้าในอดีตเรียกว่าเชอรี่สวานิชโอ้โห
พอเปิดเกมเป๊งก็แทร่จ้องไม่มีบูอย่างเดียวเลย

แต่ว่าตอนนี้ อันนี้มันคนละเชอรี่นะยุคเก่ากับยุคใหม่
ซ้ายยับซ้ายยับฟันศอกแม่มันอาวุธมวยมันเห็นหมดนะ
สายตาดีใช้ได้เลยวันนี้ชกสุขุมใช้ได้เลยนะครับแดง
ก็บอกว่าเสียแขกซะอย่างได้คะแนนก่อนชกหนึ่งคะแนนนะนักมวย
เห็นไหม ตัดตัดเกี่ยวอ้าวยกเสียหลักเสียหาย
ล้มกิ้งล้มหงายขยับเดินต่อเจนรบ ต่อสายการฟิตซ้อมอะน้ำเงินน่ะ
ต้องไม่หมดอย่างเดียวอะ เดินตลอดต้องเปิดเกมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มวยเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันต้องเปิดศึกเปิดเกมไม่ใช่มารอมาเต้นมา คุย ไม่ ได้
ไม่ได้ มันค่านิยมของทั้งแฟนมวยทั้งกรรมการนะนะ
ไม่เอามวยประเภทรออย่างเดียวไม่ได้
มาลูกฟันศอกซ้ายอันตรายเลยนะ ล้มอีก แล้วล้มอีกแล้ว เนี่ย เชิง
ครบเครื่องอะเชอรี่ น้ำเงินก็แบบนี้ครับกล้ารบ
ยังไงก็ต้องเปิดเกม เสียช่วงนิดนึงหันล่างแล้ว
มันยังไม่ประติดประต่อนะน้ำเงินนี่แต่ลูกขยันเนี่ยมาแล้ว
ลูกมานะนี่มาแล้ว มันไม่สนนะมันมันเดินตลอด
เข้าเข้าทำนองว่าทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่ายุบนะ
แดงมันเตะแล้วคาด้วย ยุบนิดเดียวเป็นเรื่องเลย
มวยที่ได้คะแนนก้นชกหนึ่งคะแนน กล้ารบ
ถ้าจะมาวิเคราะห์กันดูตามยกนี่นะคะแนนนี่เสียเปรียบเห็นนะ อืม

นี่ภาพช้ายกที่สอง เชอรี่เนี่ยโอ้โหถีบเข้าหน้าเลยครับ
สับศอก ทางด้านกล้ารบโดนเข้าไปนี่ หมุนเป็นลูกข่าง
ครับ นี่โดนถีบยันเข้าไปครับ
ถ้าไปเล่นจังหวะฝีมือกับเชอรี่ผมว่าโอ้โหลำบากนะ
เชอรี่นี่ต่อยนิ่งเหลือเกินครับวันนี้
ครับ ต่อยกับเชอรี่นี่ต้องเข้าติดติดนะพี่ชัยนะเอออย่าให้หายใจทัน ครับ
ถ้าไปเล่นจังหวะฝีมือก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยพอหมดยกนี่มีสบตากันเล็กน้อยแล้วก็เยอะหยันกันนิดหน่อยนะ
ครับ ต้องดูยกต่อไปครับ ยกที่สามครับ
ก่อสงครามจิตวิทยากันแล้วครับ อ้าวยกที่สาม คาดว่าจะดุเดือดขึ้นกว่าเดิมครับ
ชมกันต่อ ยกที่สาม ต้องเปิดเกมต่อเนื่องเลยนะครับ
แดงเชอรี่ดวงใจพ่อ สองยกนี่ออกอาวุธนี่สบายๆเลยนะครับอืม
เตะซ้ายถีบซ้ายมีศอกขวาดักสลับน้ำเงินถ้าถลำเข้ามานี่โดนเลย
ก็ผมบอกคุณแล้วนะว่า มวยเสียแขก ขึ้นมาชกออกตู้ออกทีวีได้คะแนนก่อนชกหนึ่งคะแนน อืม
เขาเรียกว่าให้ให้คะแนนทดไว้ก่อน
เนี่ยเราจะดูว่าจากการผ่านมาสองยกนี่จังหวะฝีมือมวยเชิงมวยนี่จะเสียเปรียบไอ้เจ้าเชอรี่เห็นนะ
เชอรี่มันอาวุธนำหน้าราคาตามหลัง
อาวุธไปก่อนราคาอย่าเพิ่งมา
ราคาอยู่ อ่า ราคาเรื่อยๆไปก่อน
น้ำเงินทำนี่เสียงเจี๊ยวเจ้าเลยนะครับ

อย่าเสียโอกาสล้มไปหน่อยเดียวเนี่ยนะ

แต่วันนี้แดงจังหวะคุมเกมแบบนี้น้ำเงินชกยากนะ
ถ้ายืนอยู่กลางเวทีแบบนี้ยืนคุมกับคุมเนี่ย มี
มีถีบยันออกตีนซ้าย

ถ้าเข้าถ้าขยับลึกกว่านี้อีกหน่อยไม่ได้

พอยืนลักษณะนี้มันออกออกร่องแข้งแดงเลย
จะว่าไปแล้วยังทำอะไรไอ้เจ้าเชอรี่ไม่ได้เลย

เข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึง
ตีนขวามาซ้ายคืนเลยเชอรี่
ต้องเบียดนะต้องเบียดนะไอ้เจ้ากล้ารบ

แต่เรี่ยวแรงแฟนมวยเป็นห่วงอย่างเดียวเท่านั้นแหละ

ตั้งรับรอรอ

ไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะอาวุธต้องออกด้วยถึงจะมีคะแนน

การฟิตซ้อมดีแน่นอนครับน้ำเงินเน้นแล้ว

ตั้งใจมากเลยนะวันนี้นะกล้ารบ เอามั่นใจ

ดูตั้งใจเป็นพิเศษ เลยนี่ ซ้าย เชอ รี่ซ้าย เตะ
ถ้าผิดจังหวะมาโดนซ้ายเลยอะ

ยังให้ไอ้เจ้า ก้าวรบได้เปรียบ

กรรมการก็ให้คะแนน เห็นไหม

วยที่ได้คะแนนก่อนชกหนึ่งคะแนน

สะอึกแต่ละเม็ดแต่ละดอก
หมดยก

โอ้โหนี่ในสนามนะ
แรงเชียร์เชอ รี่ ลั่นสนามเลยครับ เชอ รี่เชอรี่นะ

ปลายปลายนี่ชุดฉายเลยนะครับ อ่า
ต่อยหมัดซ้ายขวา หัวแข้งซ้ายตาม โอ้โห
ทรงชัยรัตนสุวรรณกับคุณสุรัตน์ครับหัวหน้าค่ายของปืนกลครับ
โปรโมเตอร์ทรงชัยจะจัดนัด birthday ด้วยใช่ไหมสามสิบ มีนา อ่า วันที่สามสิบครับ มีปืนกลครับ เปิดโอกาสให้พระจันทร์ฉายล้างตาอีกครั้ง
พิกัด ร้อยสิบเก้าจุดห้า ไหม เท่ากันนะ อ้าวบนเวทีครับ แม่น้ำเงิน ร้อยสิบเก้าจุดห้า ครับ
โดนชุดฉายไปเยอะแล้วครับช่วงปลายปลายอ้าวยกนี้ต้องเร่งแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูครับได้ไม่ได้ตามต่อบนเวที
ปลายยกสามแม่ไปโดนชุดใหญ่ๆเข้าไปครับกล้ารบพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ต้องดูยกนี้ครับว่าสถานการณ์นั้นจะแก้ยังไงแม่ตีนขวาออกสองออกสองแข้งสวยแล้วนะครับ
เชอรี่นี่เก็บอาวุธหมดเลยนานๆแล้วเดี๋ยวออกซ้ายเนี่ยบังอาวุธแล้วออกนานๆโต้ซ้ายทีนึง
ออกแล้วเนียนตาด้วยนะครับอาวุธนี่ใช้ได้เลย
จังหวะขยับเข้ามาผิดจังหวะนี้โดนซ้ายสวนคืนเลยนะครับกล้ารบ
ต้องดูด้วยว่าจะพลิกแพลงสถานการณ์ยังไงตอนนี้
ยอดฝีมือเลยนะ ถ้าเราดูกันตามเชิงมวยแล้วเนี่ย
อาวุธมวยมันเห็นชัดเจนนะแต่อย่างว่าแล้วนะมวย
ที่บอกว่ามันมันได้คะแนนก่อนชกหนึ่งคะแนนนะนะแต่มาถึงตอนนี้ไม่ได้นะ
ต้องดูตามเกมนะมวยอะ ตัวไหนทำตัวนั้นให้ไปนะ
แต่ว่าโดนแล้วจะออกอาการหรือเปล่าป้องกันตลอดทำไม่ได้
เจ้ากล้ารบต้องพยายามตลอดนะนะ มันเจออย่างนี้ประสาทเสียปวดหัวเหมือนกันนะ
เจออาวุธเข้าไปนานๆออกแล้วออกแล้วคมมาเลยไง ไม่ได้ในช่วง กลางยกสี่
ยังเป็นฝ่ายขยับเปิดเกมถีบทำลายจังหวะเชอ รี่ แม่ลูกถีบ นี่มันอันตรายจริงๆเลย
มันเลือกเลือกมองเลือกดูอาวุธเลยนะ ทำ ไม่ได้ ฮะ อืม ออกแล้วเห็นด้วยดิ

ลูกศอกนี่อันตรายนะศอกขวา ไม่ได้ จับในก็ไม่ได้ นะดู

แม่คู่นี้มันเดือดดานกันมาจากเฟซบุ๊คหรือเปล่าเนี่ย

ไม่ท้อนะ ต้องพยายามต่อ ไม่ท้อ
ตั้งใจมาเต็มตั้งใจมากเลยนะน้ำเงินวันนี้
แต่มันรับไปหลายขนาดนะ

ปลายยกสามนี่โดน เข้าไปหนักเลยนะ รับไปหลายขนาด เลย

ดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

แต่ว่าต้องยอมรับถึงเสียแขกนะ
กับมวยทีวีที่ท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่า
เป็นมวยที่ต้องบอกว่าหน้าเสือแข็งนะ

แต่ก็พยายามเต็มที่แต่มันหาเป้าไม่เจอ

ตาดูอาวุธทำไม่ได้เลย

มวยตัวนี้เป็นมวยที่ลำบากชกยากมาก

คู่ต่อสู้เนี่ยเห็นหลายจังหวะแล้วนะครับ

เตะขวามานี่เชอรี่ดักด้วยศอกขวาเลยนะ เออ เข้า มันจั่วลมตลอดเลย
ติด ทำไม่ได้เลย

เสียรูปเสียทรงไปหมดเลย

ผ่านไปแล้วสี่ยกโอ้โหครับ

ต้องขอพาราสิบเมตรเลย

หลงเธอเสียเวลา

ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย

ทำอะไรไม่ถูกครับปวดหัวเลยฮะเจอ

กำปั้นเนี่ยเล่นงานได้หรือเปล่าล่ะ ครับ

เมื่อกี้ เออ รวมพลังรวมพลังครับยกสุด
แล้ว เอาเดี๋ยวดูครับกำปั้นกำปั้นมาเลยมาเลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยสามนาทีสุดท้ายแล้วก้าวรบ
พอเดินเข้าไปนี่มันผิดจังหวะหมดเลยครับแม่ซ้อมมาดีเตรียมตัวมาดีครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นสามนาทีที่ยังมีความหวังให้กับไอ้เจ้ากล้ารบ อืม
จังหวะเดียวเลย แต่ลูกสู้นี่ต้องเข้าซีซัวไม่ได้เลยไหม
หัวจิตหัวใจนี่ใช้ได้เลยนะ กล้ารบมัน
มวยตัวนี้มันโอ้โหดูมันสุดยอด

ไอ้เจ้าก้าวลบตัวนี้นี่เป็นมวยที่จังหวะฝีมือจัดจ้าน

ไม่สามารถทำอะไรเชอรี่ได้เลย

พอเข้าไปแล้วหลวมเลยผิดจังหวะแล้วโดนศอกดัก

อย่างที่เรียนท่านผู้ชมว่าต้นยกสองเนี่ย
จังหวะที่ น้ำเงินออกตีนขวาไป เชอรี่เบี่ยงนิดเดียวแล้วสับด้วยศอกเลย
มันถึงบอกว่าจะขอชิงแชมป์ขอชิงแชมป์เลย
ยังไงแฟนที่ชื่นชอบผลงานของศึกวันทรงชัยนะ
นัดใหญ่ไม่ใหญ่ยิ่งมหือมาในในรอบสิบปีเลยนะ

ไปดูว่าเสกสรรชกเป็นคู่นำรายการกับซุปเปอร์แบงค์
ไปดูว่าปืนก้นปืนก้นนักชกโอ้โหยอดเยี่ยม
หลายสถาบันหลายตำแหน่งเหลือเกิน นะ เอ สี่ แล้วนะตอนนี้ สี่
เจอกับไอ้เจ้าอะไรล่ะพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์ไอ้เจ้านนท์ไอ้เจ้านนท์

แล้วก็มาดูไอ้เสาเอก
เสาเอกนี่ชกเป็นคู่แรกกับกิ่งซาง
และที่สำคัญนะคู่นี้แม่แฟนมวยก็เก่าฝันถึงเหมือนกันนะ
มรกฏมรกฏเพชรสี่หมื่นของเจ๊กิ๊กเจ๊กิ๊ก
เจ๊กิ๊กที่ข้างนอกเป็นผู้หญิงแต่ข้างในเป็นผู้ชาย

นี่มรกฏก็เจอกับปากกาเหล็ก
พิชิตชัยใส่กับเพชรชาติชาย

บอกต่อเพชรวันทรงชัยปะทะกับสิงห์มาวินนะครับ

เตรียมตัวให้พร้อมพบกับความมันบนสังเวียนระดับโลกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย

ร่วมเชียร์นักสู้ของไทยนำโดยตอง
ชนนพัฒน์ลิกะอิชิเกะเดชดำรงสออำนวยสิริโชคยอดสนั่นสิทธิ์ยอดธง

คืนนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป
ชมเดี๋ยวผลสามคู่ที่ผ่านมานะครับ

แพ้คะแนนภูตะวันสิทธิ์บุญมี

แพ้คะแนนบังรอนสายันยิม
รองผู้เอกครับชนลทานอพิริยพินโย
ผู้นำรายการครับยกสุดท้ายใกล้หมดแล้ว
เชอรี่ดวงใจพ่อกับก้ารบ

ก็ถือว่าเป็นการโชว์ฟอร์มสุดยอดของ เชอรี่ อืม
แต่น้ำเงินวันนี้เขาทำหน้าที่ดีมากเลยนะ

ใช่ ผิด จังหวะเข้าแล้วผิดจังหวะ หาเหลี่ยม ไม่เจออ่าอ่าผลการตัดสินก็ไม่มีปัญหาครับ
เชอรี่ครับเพิ่มสถิติให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ